กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ในช่วงสุดท้ายกันนะครับ
และแม่ครัวคนสำคัญของเรายังอยู่กับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้ตั้งแต่ที่เราเริ่มทำกันตั้งแต่บ่ายสองโมงนะคะ
มาตรงนี้เลยค่ะนี่เลยเป็นทอดมันปลากายนะคะทอดมันปลากาย
อันนี้น้องๆจะไว้ทานเล่นๆนะแล้วก็มาตรงนี้เลยน้ำพริกกะปิค่ะ
กับผักสดสีเขียวนะคะแล้วก็ไข่ต้มมะตูม
ไข่ต้มวันนี้เราพิเศษหน่อยเป็นไข่เค็มที่เราทำเองค่ะ
ยำปลาดุกฟูพี่พี่บังดุลจะทานได้ อันนี้พี่จะทานได้นะคะ
วันนี้มีต้มยำไก่ค่ะ อันนี้เป็นพะแนงหมู
ซึ่งเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเพราะว่าเรามีอันนี้อีกอย่างหนึ่ง
คือผัดหอยลายพริกเผาอันนี้ไม่ไม่เผ็ดค่ะ
จะเป็นรสกลางๆ ที่บอกว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้คือเมนูหลักของวันนี้แกงเนื้อ ใส่หน่อไม้มะเขือนะคะ
อันนี้น้องจะทานได้เพราะมันจะมีโปรตีนจาก ตัวกะทิค่ะ
อยากรู้ว่านักเตะทีมชาติคนไหนที่แบบว่าลงมาที่ครัวคุณแรกเป็นประจำเลยอะ
คนแรกเป็นประจำเลย ประตูด้านหลังเลยค่ะน้องตัง
คนนี้ได้กินปุ๊บเดินมาทันที วันนี้ทำอะไรทานครับ
วันนี้มีอะไรบ้างเขาจะมาสำรวจค่ะสำรวจว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้าง
เขามีน้ำใจนะคะคือตักกับข้าวไว้รอเพื่อน
คนที่สองเดินตามมาก็พี่ก้องเกิกฤทธิ์ก้องเกิกฤทธิ์เขาก็จะตามมา
แล้วเขาก็จะมาดูว่าตังตักอะไรไปแล้วบ้างแล้วเขาก็จะมาตักที่ยังไม่ได้ตักไป
ไปแบ่งเพื่อนๆ แล้วก็พี่อุ้มตามมาโต๊ะนี้ค่ะ หัวโต๊ะเลย
แก๊งนี้จะมาก่อนเขาจะเฮฮามากแล้วระหว่างการกินอาหารเขาจะมีอรรถรสในการกิน
จะวิพากษ์วิจารณ์อันนั้นอันนี้ไม่รู้ว่าวิพากษ์วิจารณ์พี่หรือเปล่า
อ๋อน้ำยำ ตังอยากกินไก่ทอดป่ะ แน่ เป็นของชอบใช่ไหม เย่เย่ เป็นของชอบค่ะ
แกงเนื้อนะคะพี่โก้ ใช่ อันนี้เนื้อใส่หน่อไม้มะเขือ เนื้อใช่ไหม
ครั้งแรกกับการทำอาหารให้พี่ซิโก้ค่ะเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีใจ
ปนกับตื่นเต้นแล้วก็มีความเกรงอยู่ในใจนิดว่า
เราจะทำให้กับทีมชาติเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะทำได้ไหม
พอได้มาสัมผัสกับตัวจริงพี่โก้แล้วคือพี่เขาเดินมาดูอาหารแล้ว
เขาไม่ได้ติอะไรเราเลยแสดงว่านั่นคือผ่าน คิดว่านะคะ
คิดว่านั่นคือผ่านแล้วก็อยากจะให้ครั้งครั้งต่อไป
ถ้าน้องๆประสบความสำเร็จ ก็อย่างน้อยมีเราเป็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ก็ต้องขอบคุณพี่ซิโก้ด้วยนะคะที่ให้เกียรติเลือกครัวเรามาค่ะ

หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับรายการของเราวันนี้นะฮะ
และอย่าลืมนะครับติดตาม เฟซบุ๊ค ของเรานะครับเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะฮะ
ด้านล่างนี้นะครับเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
สิบเอ็ดโมงตรงเวลาดีๆแบบนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สวัสดีครับ ไทยแลนด์สู้ๆ
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราครับ
ยังไงก็เอาใจช่วยพวกเราต่อไปครับ ฟุตบอลมันไม่มีอะไรการันตีชัยชนะนะครับ
แล้วก็ ทุกๆเกมมัน มันมีความสำคัญกับเรา
แล้วก็ถามว่ายากไหมไม่ยากถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย
พวกเราตั้งใจพวกเรามุ่งมั่นในการฝึกซ้อมแล้วก็แล้วก็เต็มที่จะเต็มที่ทุกครั้งในการแข่งขัน
พื่อเพื่อแฟนบอลชาวไทยเพื่อประเทศไทยแน่นอนครับผม